ท่านผู้ชมครับชวนกันทำบุญฮะโคและกระบือเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลี้ยง
เป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ใช้งานนะครับ
จึงถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกนะครับ
แต่ไม่ว่าสัตว์หรือว่าคนก็ล้วนแต่รักชีวิตของตนทั้งนั้นนะครับ
การถ่ายชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ จึงถือเป็นบุญใหญ่นะครับ
เพราะว่าเป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่น
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงมีนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์
เพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงนะครับ
โดยโคกระบือที่ได้รับการถ่ายชีวิตผู้เลี้ยงต้องไม่นำไปฆ่าหรือขาย
แต่ลูกซึ่งเกิดจากโคกระบือคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ
เลี้ยงไว้เพื่อการใช้งานได้นะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะจะจัดขึ้นณรุ่งโรจน์ฟาร์มหนองจอก
เลขที่ สามสิบห้าทับสอง ซอยเลียบวารี สี่สิบเก้า แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ
ในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
โดยจะเริ่มทำพิธีถ่ายชีวิตโคกระบือตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกานะครับ
ซึ่งก็ขอความร่วมมือท่านผู้ที่จะเดินทางไปนะฮะ
แต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยเนื่องจากในวันดังกล่าวเนี่ยเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ
แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกเดินทางไปถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยตัวเอง
สามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ได้นะคะ
ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี

ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์
โคเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะราคาประมาณตัวละสามหมื่นบาท
ส่วนกระบือราคาประมาณตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท
คุณผู้ชมจะร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือทั้งตัว
หรือจะร่วมบริจาคสมทบทุนเป็นบางส่วนตามกำลังจิตศรัทธาของคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีโคกระบืออยู่แล้ว
และอยากจะบริจาคให้กับทางสมาคมโดยตรง

ให้ทางสมาคมเดินทางไปรับโคกระบือที่อยู่ของคุณผู้ชมได้เลย
มาร่วมกันเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังด้วยกันค่ะ